สนับสนุนโดยมาร่วมสร้างท่องเที่ยวไทยให้ยั่งยืน สุขทันทีที่เที่ยวไทย โมเมนต์ที่ใช่สร้างได้ไม่ต้องรอ
เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ
ระบบนิเวศป่าชายหาดค่ะถือว่าเป็นกำแพงกันคลื่นทางธรรมชาติ
ช่วยลดการกัดเซาะชายฝั่งนะคะ
และที่สำคัญค่ะถือว่าเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ที่อยู่ริมชายหาด
ถือว่าเป็นการรักษาระบบนิเวศและช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้เป็นอย่างดีนะคะ
ระบบนิเวศทางทะเลและก็ชายฝั่งรวมไปถึงป่าชายหาดค่ะ
ล้วนแต่มีประโยชน์และก็มีบทบาทสำคัญในการช่วยลดภาวะการเปลี่ยนแปลงด้านภูมิอากาศ
รวมถึงภาวะโลกร้อนได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะ
ป่าชายหาดค่ะถือว่าเป็นพื้นที่ที่อุดมไปด้วยความหลากหลายทางชีวภาพ
ทั้งจากพืชจากสัตว์นานาชนิดที่ช่วยปกป้องแนวชายฝั่งได้เป็นอย่างดี
จากการกัดซ้อของคลื่นทะเลแล้วก็ลมทะเลค่ะ
เป็นแหล่งหมุนเวียนสารอาหารเป็นพื้นที่ในการกลองน้ำขนาดใหญ่
เพราะฉะนั้นเราทุกคนค่ะสามารถร่วมกันในการอนุรักษ์แล้วก็ฟื้นฟูระบบนิเวศชายหาดได้ง่ายๆ
ด้วยวิธีการง่ายแบบนี้
อย่างแรกเลยนะคะคือการหลีกเลี่ยงการทิ้งขยะตามบริเวณแนวป่าชายหาดค่ะ
ถัดมาคือการทำกิจกรรมที่อยู่ในระยะที่กำหนด
ยึดเส้นทางในการเดินริมทะเลเพื่อเป็นการลดความเสียหายต่อพืชพันธุ์
มาคือการเคารพแล้วก็พยายามเข้าใจธรรมชาติของสัตว์ป่าที่เสี่ยงนะคะ
แล้วก็เลี่ยงต่อการให้อาหารของมันด้วยเพื่อที่จะไม่ให้สุขภาพของสัตว์ป่านั้นซุดโทรมลง
ในขณะเดียวกันค่ะยังต้องให้ความสำคัญกับพันไม้พื้นเมืองนะคะ
เพราะว่าพืชพันธุ์เหล่านี้เป็นแหล่งอาหารแล้วก็เป็นที่พักพิงของสัตว์ที่อยู่บริเวณแนวชายหาด
ขณะเดียวกันการทำประมงเนี่ยต้องทำประมงอย่างรับผิดชอบ
คำนึงถึงการรักษาความสมดุลของระบบนิเวศตามป่าชายหาด
มีการใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอย่างเช่น บางคนอาจจะชอบอาบแดดนะคะ
ควรจะเลือกครีมกันแดดที่ไม่เป็นอันตรายต่อแนวปะการังไม่เป็นอันตรายต่อป่าชายหาดค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะ การเริ่มต้นในการดูแลป่าชายหาดก็อาจจะเริ่มต้นง่ายๆ
ด้วยวิธีการทำแบบเล็กๆน้อยๆสามารถที่จะฟื้นฟูแล้วก็ดูแลสิ่งแวดล้อมได้
เพื่อให้ระบบนิเวศที่เปราะบางแบบป่าชายหาดแบบนี้คงอยู่อย่างสมบูรณ์ที่สุด
เพื่อสิ่งมีชีวิตและการท่องเที่ยวต่อไปด้วยค่ะ